โดยหลังจบเกมก็เกิดเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เมื่อแฟนบอลของทีมสระบุรีเจ้าถิ่นไม่พอใจคำตัดสิน
ปิดล้อมไม่ให้ทีมงานผู้ตัดสินออกจากสนามค่ะ
รวมถึงนักเตะของทีมเมืองทองยูเนเต็ดที่ยังติดอยู่ภายในสนามเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะสารัชอยู่เย็นนะคะที่แสดงท่าทางคล้ายกับการยั่วยุแฟนบอลหลังจากทำประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ทำให้นายวิเชียนพุทธิวินยูค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีต้องเข้ามาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อย
เพื่อให้ผู้ตัดสินแล้วก็ทีมเมืองทองกลับออกไปได้ค่ะ